สุดนะครับจะแข่งขันกันแล้วในค่ำคืนนี้
แกรมสำคัญนั่นก็คือการเจอกันระหว่างเชลซีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
เริ่มกันที่ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูเนเต็ดกันก่อนนะครับ
อนาคตนั้นไม่แน่นอนนะครับสำหรับหลุยฟานกาว
หลังจากพาทีมแพ้สี่เกมติดแล้วก็ไม่ชนะใครเลย
ในเจ็ดเกมหลังสุดทุกรายการนะครับ
เมื่อคืนก็มีข่าวว่าอาจจะโดนปลดไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าล่าสุดในการฝึกซ้อมนั้นก็ดันไปสร้างความสงสัยนะครับ
เพราะว่าไม่เห็นกุญสือชาวดัสคุมทีมอยู่ข้างสนาม
อดคล้องกับข่าวลือที่ว่าบ่อบริหารปีศาจแดงนั้นเตรียมจะปลดเขาออกจากตำแหน่งแล้ว
แล้วก็คาดว่าอาจจะได้พิสูจน์ตัวเองต่อไปในเกมนี้
ยังทำเต็มที่เพื่อฟานกาวเสมอแล้วก็รู้สึกเจ็บปวดที่โดนกล่าวหาว่ากำลังเตะไล่โค้ช
แต่ยืนยันนะครับว่าทำเต็มที่เพื่อช่วยทีมกลับมาอยู่ในสถานการณ์ที่ดีอีกครั้ง
เดินทาง ไปรับ รางวัลที่นครดู ไบประ เทศ สหรัฐอาหรับเอ มิเรตส์ ซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปีส องพันสิบ นะ ครับรา งวัล นี้ تتخذ قرار بشأنها في القيادة الجديدة للفيفا، ولابد هنالك الكثير من المقترحات.
เป็นความร่วมมือของสมาคมตัวแทนนักกีฬายุโรปและสมาคมสโมสรฟุตบอลยุโรป
เพื่อมอบเป็นเกียรติให้กับบุคคลหรือว่าองค์กรที่นำความสำเร็จมาสู่วงการฟุตบอลในสถานะต่างๆครับ
ปีที่ผ่านมานั้นกองหน้าทีมชาติอาเจนติน่าทำผลงานได้อย่างโดดเด่น
หลังจากมีส่วนพาต้นสังกัดบาเซลน่าคว้าแชมป์มาครองได้ถึงห้ารายการ
ซึ่งน่าจะมีการนะครับประกาศกันในช่วงต้นปีหน้านะครับ
ก็มีการคัด สาม คนสุดท้ายกันไปนะครับเดี๋ยวติดตามว่าเมซี่จะมีโอกาสหรือเปล่าครับ
ในโลกโซเชียลนั้นก็มีอันเดปิโลนะครับกองกลางชาวอิตาลี
ซึ่งเดินทางมาร่วมรับรางวัลในงานนี้ด้วยก็โพสต์ภาพกับครอบครัวของเขานะครับ
ร่วมกับเมซี่แล้วก็บอกว่านี่คือความรู้สึกที่สุดยอดมากกับการได้อยู่กับสุดยอดนักเตะครับ
เตะชาวอังกฤษนั้นก็เป็นรางวัลที่มอบให้กับผู้เล่นที่ประสบความสำเร็จในอาชีพฟุตบอลครับ